เขาเป็นอันตภัณฑ์คนหนึ่งซ้อมเมียบ่อยด่าแล้วก็บิดรถหนี
พ่อธาตุยาเตะลูกประชดเมีย
คุณผู้ชมค่ะพูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพกล้องวงจรปิดที่ทำงานของเมีย
เห็นภาพหมดเลยนะคะคุณจะอุทานว่ายังไง
เห็นภาพแบบนี้แล้วอยากให้ดูคลิปกันก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเล่าเพิ่มเติมค่ะ
ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมตามไปหาเมียไม่แน่ใจว่าจะไปง้อหรือไประรานนะคะ
ไปถึงที่ทำงานพอไปเสร็จปุ๊บเมียไม่ออกมาพูดคุยด้วย
เอาลูกสาววัยสามขวบกับลูกชายวัยห้าขวบนั่นน่ะเสื้อสีน้ำเงินนะคะ
ส่วนลูกสาวที่โดนทุ่มลงพื้นไปด้วย
สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำคือ ง้อเมียไม่สำเร็จ
ลูกสาววัยสามขวบก่อนเลยค่ะสองครั้งแล้วจับโยนสูงสูง
ความสูงจากพื้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรทุ่มน้องลงไปกับพื้นเลย
เห็นภาพในช่วงนึงน้องเนี่ยถึงพื้นแล้วก็แบบกระเด็นไปด้วยอะ
คุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณสะเทือนใจไหมอุทานกันว่ายังไง
ส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานตอนบ่าย
โรงงานทำทูบตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
อย่างที่บอกไปอะค่ะ ก็พฤติกรรมเนี่ยกล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพได้ทั้งหมดเลยนะคะคือตอนแรกเนี่ยไปยืนด่ากลาดก่อน
ด่าตะโกนเรียกให้ให้เมียเนี่ยกลับบ้านแล้วสักพักหนึ่งเมียไม่ออกมาค่ะ
ใช้เท้าเตะลูกพอใช้เท้าเตะลูกเสร็จปุ๊บ
ยกตัวลูกสูงจากพื้นแล้วทุ่มลงไปแบบนั้น
ทีนี้แม่เด็กว่าไงแม่เด็กบอกว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วตนเองทนไม่ไหวแล้ว
แล้วจะไม่ขอกลับไปอยู่ด้วยอีกต่อไปฟังเสียงแม่กันหน่อยค่ะ ภรรยาของ ปกติเนี่ยเขาทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวบ้างหรือเปล่าครับ ทำคือทำตัวพี่ด้วยทำตัวลูกด้วย เป็นพ่อของเด็กเองด้วยใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยเราจะเอาเรื่องเขาให้ถึงที่สุดไหม ก็คือยังไงก็ยืนยันจะเอาเรื่องถึงที่สุด นั่นคือพฤติกรรมของพ่อแท้ๆนะคุณผู้ชม
ส่วนอาการของน้องตอนนี้หลายคนบอกว่าน้องเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง
คุณผู้ชมค่ะใจเย็นนะคะแม้ว่าจะถูกทุ่ม
สูงจากพื้น หนึ่งจุดห้า เมตรแต่ว่าตอนนี้น้องบาดเจ็บไม่มากค่ะ
มีอาการรอยฟกช้ำดำเขียวตามร่างกาย
หลักคือที่ก้นแล้วก็ที่ขาแขนทั้งสองข้างของน้องนะคะ
ปลอดภัยนะคะขวัญเอ้ยขวัญมาลูกเอ้ย
ทีนี้ลุงของเด็กยืนยันเลยนะคะว่าไอ้น้องเขยคนนี้ทำร้ายร่างกายน้องสาว
หลายครั้งมากแล้วเมื่อวานเนี่ยตนเองหลังจากที่เกิดเหตุ
เห็นคลิปนี้แล้วก็ตามหานะแต่ตามหาไม่เจอ
คือส่วนตัวเนี่ยแค้นมากแค้นมากที่มันมาทำแบบนี้กับน้องสาว
ตอนนี้อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ลงโทษให้หนักที่สุดค่ะ
น่าจะมี เรื่องยาอะไรอย่างนี้ด้วยหลายครั้งมากครับหลายครั้งมากจน พูดตรงๆจนผมก็เริ่มเบื่อปัญหาแบบนี้เหมือนกันปัญหาที่แบบทะเลาะกับเมียอะไรเงี้ย

ก็พี่ชายของผู้หญิงเขาก็เอือมานะคะชาวบ้านว่าไงชาวบ้าน
รายนี้ลักษณะคล้ายกันเลยบอกว่าพฤติกรรมเหมือนคนอันทภาณนะคุณ รู้สึกว่าเขาเป็นอันธพาลคนหนึ่งอะ

แล้วก็คอยจะมาพานพี่เมียในกลุ่มญาติพี่น้อง
เจอบ่อยด่าแล้วก็บิดรถหนีตะโกนให้ของแล้วขี่รถหนี
จับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้แล้วค่ะจับกลุ่มได้
ขณะที่หลบหนีนำตัวมาตรวจปัสสาวะ
คุณคิดว่าปัสสาวะเป็นสีอะไร สีม่วงค่ะ โอ้นี่ไง
ขาดสตินี่แหละ มีสารเสพติด แล้วก็พฤติกรรมแบบนี้
ตำรวจบอกว่ามันทำเป็นประจำเวลาเสพยาบ้ามักจะทำร้ายร่างกายเมีย
ขณะที่ก่อเหตุเข้าไปเนี่ยคือตำรวจบอกว่าไปสอบปากคำมาแล้ว
มันไปตามง้อขอคืนดีกับเมียเมียไม่เอาด้วย
ก็เลยผ่านมาหาที่ลูกไงลูกก็เลยรับความซวยนี้ไปแทนนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บจะสาหัสหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวต้องมีการตรวจร่างกายน้องเพิ่มเติมรวมถึงข้อหายาเสพติดด้วยค่ะ
ก่อนจะใช้วิธีพาลูกไปง้อเมียและไปทำร้ายลูกเนี่ย
เลิกเสพยาบ้าก่อนไหม นี่แหละเป็นต้นเหตุเนี่ยนะคะ